หมอปลาเมื่อวานก็เล่าไปเรื่องของคุณป้าสะเอี่ยม
อายุหกสิบเก้าปีที่กำแพงแสนนครปฐม
คือป้าแกเป็นอมภาษณครึ่งซีกแล้วนอน
แล้วเหมือนกับทุบประตูร้องร้องร้องจะให้คนช่วย
อันนี้ก็เป็นคลิปที่ลูกหลานถ่ายเอาไว้
แล้วในตัวป้าคือเขาบอกว่ามันร้อนมาก
ลูกหลานบอกว่านี่คลิปนี้ที่เป็นข่าว
บอกว่าเนี่ยป้าน่ะถูกผีสิงแน่
คุณผู้ชมเมื่อวานค่ะหมอปลาลงพื้นที่ไปแล้ว
ไปที่บ้านหลังนี้ที่กำแพงแสนนครปฐม
และหลายคนรอเลยว่าเวลาหมอปลาไปแล้วเนี่ย
อาการจะเป็นยังไงอ้วกไม่อ้วกเอาลองดูค่ะ
ยายสวัสดี เป็นไงยาย
เป็นไง ฮะ ยายเป็นไง
เป็นอะไรจ๊ะแม่จ๋า ปวดหัวเหรอ
อ
เป็นอย่างยาย โทรคนบอกให้โทรหา โอ้ยไม่ไหว ไม่ไหวเนาะ

ถึงแล้วอาการเริ่มแล้วทิชชงทิชชู่มา
นี่ตอนไปคุยนะไปถึงไปเจอคุณป้าใช่ไหม
หมอปลาก็ทักยายเป็นไง
คือตัวป้ามือก็แบบสั่นนะคะ

หาวมาก่อนน้ำหูน้ำตาจะไหลก่อนดอม
แล้วหลังจากนั้นก็แบบผอืดผอมอะค่ะ
ทีนี้หมอปลาก็มีการจับที่ตัวของคุณป้า

คือจับไปตรงแผลตรงข้อเท้าขวาของคุณป้าเนี่ย
หมอปลาบอกแบบนี้มีวิญญาณร้ายสิงอยู่
แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยเดี๋ยวทำพิธีนะ
ไล่ผีออกแล้วคืนนี้รับประกันเลย

แต่จะอยู่ได้ไม่เกินสิบวัน

คือลูกหลานก็บอกนะตอนกลางวันแม่ก็คุยรู้เรื่อง

แล้วถ้าเกิดทำพิธีแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ได้อีกสิบวัน
ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกทั้งสามจะยอมไหม
จะยอมให้หมอปลาทำพิธีนี้หรือเปล่าค่ะ
สมมุติว่าไล่ผีแล้วผีมันออกไปแล้วเนี่ย
บางคนตาย บางคนไม่ตาย
แต่เคสของแม่พี่เนี่ยร่างกายเขาไม่ไหว
เพราะผีเนี่ยมันเข้าทางแผล

ทีนี้ พอไล่ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะซุดไปเลย

ก็มันกินมานานแล้วทีนี้มันเข้าทางแผลแล้วไง

พอทำท่าหายแล้วก็เป็นต่อทำท่าหายแล้วก็เป็นต่อ
ซึ่งทุกเคสเลยถ้ามีผีเข้ามาอยู่ในร่างกาย
แล้วมันมีบาดแผลเนี่ยเราปิดไม่ได้
มีแต่ผูกทั้งผีทั้งร่างให้มันตายไปเลย
เนี่ยคุณผู้ชมทุกครั้งที่เวลาหมอปลาลงพื้นที่

ลูกหลานต้องเข้าใจ ญาติพี่น้องต้องเข้าใจ ใช่
และเจ้าตัวต้องเข้าใจด้วย
นี่พอหมอปลาอธิบายแบบนี้ให้ลูกหลานญาติพี่น้องฟัง
คือลูกหลานเขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอโทรไปบอกพี่น้องก่อน

โทรไปบอกนะทุกคนมีความเห็นตรงกันว่า
ให้หมอปลาทำพิธีอันนี้จังหวะตอนโทร

ใช่อนุญาตให้ทำพิธีรับได้อ่า
แต่หมอปลาบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกหลานญาติโอเคแล้ว

ทีนี้หมอปลาไปบอกกับตัวคุณป้า
คุณผู้ชม ถึงแม้ลูกหลานจะโอเค
แต่ตัวป้าไม่โอเคค่ะ

ทำไม่ได้ป้าน่ะร้องห่มร้องไห้ออกมาเอ้า
จนหมอปลาหมอปลาเห็นแบบนั้นแล้วหมอปลาก็มองตากับลูกสาวเลย
ลูกสาวบอกว่ายังไงก็ต้องเคารพการตัดสินใจของแม่
ถ้าเกิดอย่างนั้นจะดูแลแม่ต่อ

ทำพิธีหมอปลาก็เลยเหมือนกับแนะวิธีการ
เหมือนจะทำบุญน่าจะช่วยให้อาการของคุณป้าดีขึ้นนะคะ
นะคะสรุปบ้านนี้ตัดสินใจนะถึงแม้ลูกหลานจะโอเค
แต่เจ้าตัวไม่โอเคเลยไม่ทำพิธีนะคะ